ไปดูเรื่องสยองเกิดขึ้นที่บางไผ่ฉะเชิงเซากันหน่อยนะคะ
เกิดขึ้นที่โรงงานผลิตน้ำดื่มคือเครื่องเนี่ยก็เดินการผลิตไป

ปรากฏว่าเจ้าของโรงงานผลิตน้ำดื่ม
มันมีจังหวะหนึ่งที่เครื่องเนี่ยมันมีปัญหาก็คือบริเวณที่ลำเลียงขวดน้ำเนี่ย
เจ้าของเอาประแจไปไขน็อตแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ
แขนของเขาหลุดเข้าไปในเครื่อง
ลงพื้นที่มาช่วยเหลือแบบนี้ค่ะ
คือทุลักทุเลนะตอนนั้นก็มืดด้วยเนี่ยนะ
เจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะช่วยเหลือทุกวิถีทาง
คนที่ไปประสบเหตุเจ้าของโรงงานน้ำดื่มชื่อว่านายอนุชาโสวรรณะอายุห้าสิบเอ็ดปี
จุดเกิดเหตุก็คือโรงงานผลิตน้ำดื่มตราบัวทิพย์ตำบลบางไผ่อำเภอเมืองฉะเชิงเศร้า
จากการสอบสวนทราบว่าขณะที่กำลังเดินเครื่องผลิตน้ำดื่มอยู่นั้น
ปรากฏว่าเครื่องมันมีปัญหาตรงส่วนของการลำเลียงขวดน้ำ
เจ้าของโรงงานก็เลยไปเอาประแจค่ะมาหมุนน็อตแต่เกิดพลาดท่า
ถูกเครื่องที่กำลังเดินสายพานอยู่เนี่ยหมุนเข้าไปแขนเข้าไปติดในเครื่องแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่มาถึงก็พยายามที่จะช่วยกันนะคะ
จะเอาไขน็อตออกแต่ปรากฏว่ามันไม่ได้จริง
สุดท้ายตัดสินใจใช้เครื่องตัดทาง
ตัดเครื่องออกเลยค่ะช่วยเหลือนายอนุชา
ใช้เวลาสักประมาณกว่ายี่สิบนาที
จนสามารถเอามือออกมาได้หวิดขาดเลยนะคะ

แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลพุทธโสธร

ก็เป็นอุทาหรณ์สำหรับใครที่ต้องทำงานกับเครื่องจักรนะคะ